มาดูคู่จิ้นกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
คู่จิ้นสมัยนี้นะมันไม่ได้เกิดขึ้นแต่เฉพาะพระนางเท่านั้น
คู่จิ้นสมัยนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เคมีเข้ากันได้เข้ากันดี

วันนี้บันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยรวบตึงค่ะ
สำหรับคู่จิ้นที่เคมีดีดีจนต้องบอกต่อจะมีใครกันบ้าง

ฉันจะไปทำงานหาเงินมาให้คุณนะคะ
ฉันรักคุณ ฉันขาดคุณไม่ได้
รอแป๊บนึงนะคะ รอหน่อยนะคะ

มันแซ่บแซ่บแซ่บแซ่บแซ่บแซ่บ
ทั้งเพชรทั้งแซ่บก็ถึงสวง
ตำไทยตำลาวหายห่วง

วู้แซ่บอีหลี
เข้าไปถึงสวงเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับคู่ของพระเอกบิ๊กเอ็มพระเอกหมอลำซัมเมอร์
และยายของนางเอกแม่สุสุนารีของเราเนี่ยแหละค่ะ
ที่บอกว่าคู่นี้เคมีร้อนแรง
ยอดวิวไม่ได้มาเล่นๆนะคะ หลักล้านไปเลยจ้า
มีโอกาสได้ถามถึงจุดเริ่มต้น
ของการทำคอนเทนต์คู่แม่สู่กับบิ๊กเอ็ม
เจ้าตัวบอกว่าตอนแรกก็ไม่คิดว่าผลิตมาแล้ว
มันจะปังปังปังขนาดนี้
ต้องขอชื่นชมความมืออาชีพของแม่สู่
ที่ทำให้ตัวเองมีเคมีใหม่เกิดขึ้นนะคะ
กลายเป็นว่าปล่อยคลิปไปคลิปแรก
คนดูแบบเกือบสองล้านคนอย่างนี้

คนก็ดูแบบเกือบสองล้านอีก

หรือว่าพูดอะไรที่มันฮาอย่างนี้

ไปต่อกันที่เคมีป้ายแดงจากละคร

พระเอกกระทิงขุนนรงค์กับไอแซคชุมแพร
ในละครเป็นเจ้านายกับลูกน้อง
แต่หลังจอสนิทซีปึ๊กตัวติดกัน

พากันทำคอนเทนต์ม่วนสุด
โดยเฉพาะอ้ายแซคที่เอ็นดูเอ็นดูน้องชายคนนี้สุดพลัง
อวดลีลาเอวดีเอวเด้งของกระทิง
และตามถ่ายอีกคนแทบจะทุกอิริยบท
แม้แต่ตอนพักสายตาก็ยังตามไปถ่าย
พร้อมใส่เพลงสื่อถึงความเป็นตาฮัก
หรือจะก่อนเข้าฉากที่อายแซคก็สวมวิญญาณเป็นติวเตอร์จำเป็น
สอนการออกเสียงสำเนียงอีสานให้กับกระทิงอีกด้วย
เอ้า จะคือหรือบ่คือไปเบิ้งกันโลดจ้า
เศร้า เศร้า เศร้าเศร้านะ เศร้า เศร้า เศร้าขาย เออเศร้าขายเศร้าเว้าเลิก เศร้าขาย เขาต้องเศร้าขาย เออเขานี่ตัวเนี้ยมึง เออนี่ แมน เศร้าเว้าบอแมน เขาต้องเศร้าขาย เขาต้องเศร้าขาย เขาต้องเศร้าขาย นี่สิบอก เขาต้องเศร้าขาย
ปิดท้ายกันที่คู่เคมีสุดนัวไม่
ใช่ใครที่ไหนเป็นคนใกล้ตัวของเราเนี่ยแหละค่ะ
เฮียป้องน้องจ๊ะพิธีกรรายการเศรษฐีป้ายแดง
เฮียป้องเนี่ยออกปากว่าอยากจะรันวงการติ๊กต๊อก
น้องสาวสุดที่รักก็จัดให้เฮียได้แจ้งเกิดสักหน่อย

เหมือนจะเป็นคลิปแฉเบื้องหลังของเฮียป้องซะมากกว่า
ไม่ได้พูดไปเรื่อยนะคะคุณผู้ชม

ไปพิสูจน์พร้อมกันจ้า
คุณค่ะพระเอกคือแบบอันดับหนึ่งค่ะ

ไหนหนูขอดูรองเท้าหน่อยดูเร็วรองเท้าอะ มาถ่ายรายการอะดูรองเท้าหน่อย ว้าว ว้าว

ข้างเดียวข้างเดียว

นี่ดูแล้วก็ฮานะคุณผู้ชม
อยากฮากันต่อดูได้ในรายการเศรษฐีป้ายแดง
ป้องกับน้องจ๊ะนี่เขาเสิร์ฟความฮากันตลอดอยู่แล้ว